ทีนี้คุณผู้ชมมาดูคดีนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
เพราะตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะคะว่าสุดท้ายแล้ว
ภรรยาผู้กองทรงกฎบุญส่งรองสารวัตรสืบ
สนวังทองหลางที่ไปพบว่าเธอเสียชีวิต
เนื่องจากว่าใช้ปืนขนาดจุดสี่ห้ายิงขมับตัวเอง
หรือเป็นการฆาตกรรมหรือการฆ่าตัวตายตอนนี้ยังไม่สรุปนะคะ

พิรุษเดี๋ยวเราว่ากันคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่

แผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเขาก็ต้องมีการนำศพของผู้ตายเนี่ย
ก็คือคุณพิมชดาพรภูแย้มใสอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นภรรยาของร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งเนี่ยนะคะไปพิสูจน์นะคะ

เมื่อวานนี้ทางญาติของคุณพิมผู้ตายค่ะก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะไปรับศพนำกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดกาลสิน
คุณผู้ชมเสื้อสีขาวดำลายลายนี่ก็คือแม่ของคุณพิมนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ผู้กองทรงกรด
ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปด้วยนะคะ

ทีนี้เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณแม่ของผู้ตาย
ชื่อว่าคุณทองใสภูคงน้ำอายุห้าสิบหกปี
คุณผู้ชมน่าสนใจมากเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่เชื่อว่าลูกสาวเนี่ยจะฆ่าตัวตายนะคะ
คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยมาเล่าให้ฟังว่า
ทะเลาะกันบ่อยกับผู้กองทรงกรด
ถึงขั้นว่าบางครั้งนะลงไม้ลงมือใช้ปืนจ่อหัวก็เคยมาแล้ว
เล่าต่อบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
ทะเลาะกันจนกระทั่งผู้ตายเนี่ยท่านนี้ค่ะหน้าตาดีด้วยนะคะ
คุณพิมหอบลูกสาวเขามีลูกด้วยกันนะคะ
กับผู้กองทรงกรดเนี่ยมีลูกด้วยกัน
หอบลูกสาวหลานนะคะหลานของคุณแม่
หนีไปที่บ้านที่กาลสินแต่ปรากฏว่าผู้กองทรงกรดเนี่ย
ตอนนั้นข่มขู่นะคะบอกว่าถ้ากลับไปบ้านจะฆ่าล้างโคตรให้หมด
โอ้โห เนี่ยคำขู่นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ
จากปากผู้กองทรงกรดอันนี้แม่เล่านะคะ
แม่ยอมรับว่ากลัวใจผู้ชายคนนี้มาก
เคยแนะนำให้ลูกเนี่ยเลิกรากันไปแต่ลูกก็ไม่ยอมเลิก
เพราะลูกสาวเนี่ยก็คือคุณพิมผู้ตายเนี่ย
เห็นแก่ลูกตัวเล็กที่เขามีลูกด้วยกันเนี่ยนะคะ
แต่อยู่ดีลูกก็มายิงตัวตายเสียชีวิต
แม่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกจะฆ่าตัวตาย
เพราะว่าลูกสาวเนี่ย รักหลานก็คือลูกของผู้ตายมาก
เดี๋ยวฟังแม่เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ มันยังไงกับว่าขาดตัวตาย มันยังไงกับว่าขาดตัวตายมันมีสติมาเลยกับว่าในเสียเดี๋ยวเดียวนี้ลอกขบวนการนี้เดี๋ยวนี้
ตามกระบวนการมันเถอะแม่คือเอาให้ถึงที่สุดของที่สุด เออผลออกมาจังไหนก็สิยอมรับ
ทำใจไปตามนั่นล่ะ คุณแม่เชื่อแบบนี้
ส่วนผู้กองทรงกรดสามีของผู้ตายว่ายังไง
เมื่อวานนี้เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยเช่นเดียวกันนะคะ
ผู้กองทรงกรดยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เป็นคนฆ่าภรรยา
และไม่มีเหตุผลหรือมูลเหตุจูงใจที่จะฆ่าเพราะตัวเขาเองรักภรรยา
แล้วยังมีลูกด้วยกันด้วยลูกยังเล็กด้วย
แต่ยอมรับนะคะว่าครอบครัวฝ่ายหญิงก็คือครอบครัวผู้ตายเนี่ย
ไม่ชอบตนเองจริงและก็ไม่เคยเจอกัน
เพราะภรรยาไม่เคยพาไปเจอไม่เคยพาไปหา
ที่ผ่านมาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองมาตลอดนะคะบ้านหลังที่คุณพิมเสียชีวิตอะ
ผู้กองทรงกรดบอกว่าบ้านหลังนี้ซื้อมาเพราะต้องการพิสูจน์ตัวเองเมื่อสามปี
สามเดือนก่อนเพื่อทำให้เห็นว่าผมเนี่ยสามารถดูแลลูกสาวคุณแม่ได้
ผู้กองทรงกรดเล่าต่อนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุ
ตัวเขาเองเนี่ยทำงานพอทำเสร็จทำงานเสร็จปุ๊บ
กลับไปที่บ้านสักประมาณตีหนึ่งนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่าง
นี่คุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้ดูด้วยนะคะก่อนที่จะเข้าเนี่ย
คือเข้าไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีกุญแจ
ก็เลยโทรตามภรรยาบอกว่าให้มาเปิดประตูให้หน่อยพอภรรยามาเปิดประตูค่ะ
สังเกตนะเอ๊ะภรรยาเหมือนอาการเครียดนะคะ
สุดท้ายแล้วภรรยาขึ้นไปชั้นบนตัวเองเนี่ย
ดูทีวีอยู่ด้านล่างแล้วขึ้นไปนะคะ
พยายามเคาะเรียกประตูภรรยาหลายครั้งเพราะว่าภรรยาล็อกอยู่
ผู้ตายล็อกอยู่นะคะแต่ภรรยาก็ไม่ยอมเปิดประตูให้
สุดท้ายผู้กองทรงกฎถีบประตูเข้าไปแล้วคุยกันไปคุยกันมา
เอาล่ะจูงมือเข้ามานอน นอนตามปกติ ไม่มีอะไรเป็นพิรุษ
จนกระทั่งตัวเองหลับไปนะคะ จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืน
ตนเองก็เลยลงลงมาตามหาภรรยาแล้วก็พบว่าภรรยาเนี่ย
ใช้อาวุธปืนซึ่งอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นของผู้กองทรงกรดนั่นแหละค่ะ
สุดท้ายผู้กองทรงกรดตัดสินใจนะคะโทรแจ้งความกับตำรวจทันที
ส่วนข้อพิรุษคุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของผ้าคลุมศพ
เพราะว่ามีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะผ้าคลุมศพเนี่ย
เป็นผู้กองทรงกรดหรือเปล่าก่อเหตุแล้วก็ใช้ผ้าไปปิดเอาไว้นะคะ
เรื่องนี้ผู้กองทรงกรดบอกว่า ผ้าเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่
หลังจากที่เขาเดินทางมาพิสูจน์ศพแล้วเนี่ยนะคะมาดูศพแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เป็นคนเอาผ้าเนี่ยไปคลุมศพไว้ซึ่งทุกคนในเหตุการณ์ก็เห็นค่ะ
ส่วนพิรุษที่สองกรณีที่ญาติบอกว่าภรรยาก็คือคุณพิมพ์ผู้ตายเนี่ย
ถนัดขวาแล้วเหตุฉะไหนใช้ปืนจ่อขมับตัวเองด้านซ้าย
ยันเลยนะคะบอกว่าภรรยาเนี่ยถนัดทั้งสองข้าง
ถนัดใช้มือทั้งสองข้างไม่ได้ถนัดขวาอย่างเดียว
ตรงนี้คนใกล้ตัวเท่านั้นที่จะรู้ส่วนปืนปืน
ผู้กองทรงกรดบอกว่าตนเองเนี่ยเก็บเอาไว้ในกระเป๋าตนเองนะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภรรยาเนี่ยไปหยิบมาเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ
พิรุธอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประจักษ์พยาน
คนข้างบ้านบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนเนี่ยได้ยินเสียงทุบกำแพงก่อนนะ
เขาทะเลาะกันก่อนหรือเปล่าแต่ผู้กองทรงกฎบอกว่าตัวเองหลับอยู่
ในขณะที่เกิดเหตุ อืมผู้กองก็ยังย้ำว่า
ภรรยาบอกว่าเครียดอยากอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้
น่าจะเป็นการเครียดและก่อเหตุขึ้นมาเป็นการฆ่าตัวตาย
ยังคงย้ำแบบนั้นอยู่แต่ญาติก็ยังไม่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะครับ